ใช่ลุงตู่ก็เหนื่อยดูหน้าก็รู้
ส่วนเราก็เหนื่อยบางคนก็บอกเหนื่อยใจ
นี่ลุงตู่หนุนไอเดียเตาอ้างโล่ประหยัดพลังงาน
คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้
ลองส่งข้อมูลมาบอกเราหน่อยนะคะ
แต่ฉันเข้าไปดูในเพจของกรมพัฒนาพลังงานทดแทน

ซึ่งเป็นต้นเรื่องกับเตาอ้างโล่เนี่ย
เปอร์อังโล่หรือว่าเตามหาเศรษฐีนี่นะคะ

คนไปคอมเมนต์แล้ว หกพันหกร้อยเก้าสิบหก คอมเมนต์
อยากให้อธิบดีกรมนี้ลองเข้าไปอ่านหน่อย
ใจแต่ รัฐมนตรีพลังงานใช่รัฐมนตรีพลังงาน

ดูรวมแล้วประหยัดเหลือเกินเตามหาเศรษฐี
คล้ายกับว่าดูรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเอาต้นเรื่องก่อน
ส่วนเรื่องของ การแสดงความคิดเห็นเดี๋ยวเราว่ากันนะคะ
เพจกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่ถึงขั้นโพสต์เชิญชวนเลยนะคะ
เชิญชวนให้ประชาชนใช้พลังงานทางเลือก
คือเตามหาเศรษฐีคุณผู้ชม
เป็นเตาอ้างโล่ที่ให้ความร้อนสูงประหยัดพลังงานทนทานช่วยประหยัดเงิน
ร้อนนานกว่าเตาอ้างโล่ทั่วไปถึง
วางหม้อหรือภาชนะได้เก้าขนาดเนี่ยโอ้โห

ประหยัดถ่านมากกว่าเตาอ้างโล่ธรรมดาถึงร้อยละสาม
ถ้าประชาชนคนไทยหันมาใช้เตานี้
จะทำให้ท่านประหยัดถ่านที่นำมาใช้เป็นเชื้อเพลิง
ถึงปีละ ห้าถึงหกร้อย บาท
เฉลี่ยตกวันละเท่าไหร่คะประหยัด
แน่นอนนะคะพอโพสต์นี้ถูกแชร์ออกมาโอ้โห
เสียงวิพากษ์วิจารณ์แทร่ซ้องสันเสริญหรือเปล่า
ลองไปอ่านในคอมเมนต์ดูนะคะ
โซเชียลบางคนเนี่ยแต่บางคนก็เห็นด้วยต้องยอมรับนะคะ
บอกว่าช่วยประหยัดพลังงานแต่เป็นการประหยัดพลังงานที่ย้อนยุคมาก
ฉันเข้าไปดูคอมเมนต์ของคุณผู้ชมที่ไปคอมเมนต์นะคะ
บางคนก็บอกว่านี่เป็นโครงงานของนักเรียนเหรอครับ
บางคนก็บอกว่าพัดกันให้แขนโป่งกันเลยทีเดียว
บางคนบอกว่าเราเสียภาษีให้คนเหล่านี้คิดสิ่งนี้

คือจริงมันเป็นทางเลือกนะ

แต่ว่าแหม่ก็ต้องยอมรับนะ
เมื่อกี้ที่ปุ้ยบอกจะให้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ก็
คือใจท่านต้องแข็งหน่อยนะ แล้วก็ฟังความคิดเห็นของประชาชนครับ
เพราะว่ามันไม่สามารถได้ใช้ในหลายพื้นที่
แล้วผมก่อไฟจะหุงข้าวอะ แล้วแล้วไอ้ควันจากเตาอ้างโล่ไป

คุณจะด่าผมไหม อะไรแบบนี้มันมันมันก็มีปัจจัยหลายอย่างนะเออ เนี่ย
แต่ว่าไอ้ที่ที่ใช้ได้ก็มีไม่ใช่ไม่มี
ไม่ใช่ว่าโอ้โหไอ้นี่ไอ้เบิร์ตมันติเรือทั้งโกรนนี่ว่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ไอ้ที่ดีมันก็มีแต่ว่ามันโอกาสได้ใช้มันมันก็
อาจจะไม่ได้เหมาะสมกับทุกคนหรือทุกบ้านนะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่ไม่ใช่โครงงานนักเรียน
อันนี้เป็นโครงการของรัฐบาลจริงค่ะโดยกระทรวงพลังงาน
ทีนี้เข้าไปอ่านข้อความคอมเมนต์ในเพจของกรม
โอ้โหไปเตะตาเนี่ยคอมเมนต์เนี่ยคุณผู้ชม

เตาถ่านลดค่าเชื้อเพลิงในครอบครัว
มันเป็นวิสัยทัศน์ที่สุดยอดมนุษยชาติมาก

คือมาต่อจากทนายรณรงค์นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เอาล่ะอันนั้นในส่วนของการวิพากษ์วิจารณ์ของภาคประชาชนนะคะ
ทีนี้มาดูโรงงานเตาของราชบุรีกันหน่อย

ปรากฏว่าหลังจากที่กระทรวงพลังงานแนะนำวิธีนี้นะคะ

เพราะว่าได้รับออเดอร์กันชนิดที่ว่ารัวเลยนะคะ
ตอนนี้คอมเมนต์ในไลฟ์ก็เด้งรัวเหมือนกันครับ

ค่ะเจ้าของโรงงานผลิตเตาที่ราชบุรี
ท่านบอกว่าดีใจนะคะแล้วก็ภูมิใจมาก
เตามหาเศรษฐีออกแบบมาอย่างดี
คำนวณความเว้าของฐานเตา

เตากระจายความร้อนได้ดีแล้วก็ยาวนาน
ซึ่งมีสองแบบก็คือใช้ถ่านอย่างเดียวเนี่ย

แต่ถ้าเป็นไฮบริดใช้ได้ทั้งถ่านแล้วก็ฟืน
ก็จะราคาบวกขึ้นมาห้าสิบบาท
ก็คืออยู่ที่ใบละสามร้อยบาทนั่นเองนะคะ

เขาใช้ตั้งนานแล้วลุงลุงก็ใช้บ้างนะ

ครับ อ่า อ๋อมีคอมเมนต์หนึ่งฮะ สวัสดีครับผู้ประกาศทั้งสามท่าน save หน่อย save หน่อยอันนี้ปลอดภัยอ๋อโอเคที่อ่านที่อ่าน ได้ โอเค ครับครับค่ะนะคะ
ส่วนนายกรัฐมนตรีของไทยว่าไงนะคะพลเอกประยุจันทร์โอชาท่านบอกว่า
คือเอาจริงนะตอนนี้ข้าวยากหมักแพง
ท่านก็ท่านก็รับทราบท่านบอกว่าท่านเองก็มีความลังเลใจไม่น้อยไปกว่าทุกคน
ออกมาตรการช่วยลดค่าครองชีพแล้วก็ตรึงราคาแก๊สหุงต้มให้กับประชาชน
พร้อมกับกำชับให้ทุกหน่วยประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ขอความร่วมมือทุกคนช่วยกันประหยัดพลังงาน
ปรับลดอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศให้ใช้การขนส่งสาธารณะ
ลดการเดินทางที่ไม่จำเป็น ให้ภาครัฐลดใช้พลังงานให้ได้ร้อยละยี่สิบลุงตู่คะขอเสียงหน่อยค่ะ
ลงในปัจจุบัน สถานการณ์เรื่องนี้คงคงไม่สิ้นสุดในเวลาอันใกล้ รัฐบาลยืนยันว่าจะพยายามหาทางช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยและผู้ประกอบการ
บนพื้นฐานของวินัยทางการเงินคลังที่มีความสมดุล ที่จะก่อ ที่จะต้องไม่ก่อ
ภาระในอนาคตจนมากเกินไปที่ขอเห็นใจรัฐบาลด้วยนะครับ หลายอย่างเราก็ลดภาษีลดอะไรลงไปรายได้เราก็ลดลงอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นเราก็จะจำเป็นต้องต้องใช้อย่าง คุ้มค่าและประหยัด

อ่าซุปเปอร์อังโลเตามหาเศรษฐี
ถ่านใช้ฟืนแล้วก็ใช้ขี้เลื่อยด้วยค่ะ
จริงเนี่ยในคอม เมนต์เขา ก็ มี มุมหนึ่งนะ บางประเทศ ก็ส่งออก ผู้คนที่ จำเป็น

ที่ท่านนายกหรือว่ากระทรวงพลังงาน
บอกให้ประชาชนคนไทยช่วยกันประหยัดพลังงานหน่อย
อย่าใช้รถเยอะใช้ขนส่งสาธารณะได้จะดีกว่านะ
อยากเห็นเหมือนกันนะอยากเห็นท่านนายกนั่งรถเมย์
ใช่อยากเห็นคอรมอนั่งรถเมย์

อย่างถ้าจริงก็ไม่ได้อยากจะเปรียบเทียบนะคุณผู้ชม
อย่างอาจารย์ชัดชาติเนี่ยปั่นจักรยานทุกวัน

คือถ้าภาษาบ้านก็ทำให้เด็กมันดู

แต่ทันทีที่ได้ยินเสียงนายกบอกช่วยกันประหยัดพลังงานนะ

อ้าวดี เสียงสำคัญ ฟังพ่อค้าแม่ค้าหน่อยไหมล่ะคุณผู้ชมฮะ คนนี้เป็นแม่ค้าร้านลูกชิ้นครับ
ชื่อร้านปั๊มปั๊มลูกชิ้นเดือด
ชื่อว่าพี่ดวงใจอดกลั้นนี่นามสกุลเขานะ
นามสกุลอดกลั้นนะเขาอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี
พี่ดวงใจบอกไม่ว่าแก๊สจะขึ้นราคาหรือถ่านขึ้นราคา
เธอโดนทั้งขึ้นทั้งร่องครับเธอได้รับผลกระทบทั้งหมดอยู่ดี
ตอนนี้ก็เปลี่ยนจากใช้แก๊สเนี่ยมาเป็นเตาอ้างโล่แทนนี่แหละ
ใช้มาปีกว่าแล้ว ซึ่งตอนนี้แม้แต่เตาอั้งโล่เอง
ราคามันยังขึ้นเลยเธอก็ฝากถึงรัฐบาลว่า
ประชาชนสู้เต็มที่แล้วรัฐบาลเองก็ต้องหันมามอง
แล้วก็ช่วยเหลือพวกเธอบ้างครับ
มีอะไรฝากถึงรัฐบาลไหมคะ ลุงคะ ประชาชนสู้ๆ ไม่มีอะไรจะบอกเลยนอกจากบอกว่าเราก็ช่วยเหลือตัวเองกันเยอะนะคะ แล้วก็อยากให้ รัฐบาลช่วยมองประชาชนนิดนึงตอนนี้ก็เข้าของก็แพงก็ยังไงก็ช่วยช่วยประชาชนนิดนึงนะคะฝากด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
จะไปว่าแม่ค้าเขาไม่ใช้ไม่ได้นะ

ใช้มาปีกว่า แล้วสะท้อนให้ฟังด้วยนี่นี่
และอีกอย่างหนึ่งคือความร้อนมันไม่ทันใจไง
ใช่นี่มีคนคอมเมนต์มาเยอะด้วยนะคะ
เคยใช้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ทันใจจริง
ไม่ทันใจไม่ทันกินกว่าจะแบบเออได้ขายได้กินเนี่ยโอ้โห
บางทีลูกไปโรงเรียนไม่ทันอะ
อันนี้เป็นร้านขายสินค้าปลีกส่งเกือบทุกชนิดเลยนะ

เจ้าของร้านเนี่ยบอกราคาเตาอ้างโล่ขยับขึ้นจากปีที่แล้วนะ

ช่วงเทศกาลเนี่ยขายดิบขายดีเลย
แต่ไม่ใช่แค่เตาขึ้นราคาเท่านั้น
ถ่านเองก็ปรับราคาขึ้นเช่นกัน

ชัยนาธเนี่ยมีร้านอาหารตามสั่งร้านหนึ่ง

การจะให้เปลี่ยนมาใช้เตามหาเศรษฐีกับร้านอาหารตามสั่งเนี่ย

อาหารประเภทผัดประเภททอดเนี่ยมันใช้ไฟแรง

จะให้มาตั้งกระทะรอบนเตาถ่านมันใช้เวลานาน

ถ้าสั่งกันหลายคนเนี่ยนะรอนานเลย
ถ้าความร้อนไม่พออาหารก็ไม่สุกอีก
เดี๋ยวมันเหม็นคาวเอาได้นี่แม่ค้าก็บอก
เตาอ้างโล่เนี่ยจะใช้ได้กับอาหารประเภทต้ม
ประเภทตุ๋นที่ใช้ไฟอ่อนๆรักษาความร้อนนานๆเท่านั้นครับ
ส่วนพ่อค้าขายถ่านในอำเภอพิมาย

เขามีเตาเผาถ่านอยู่สามเตาก็ต้องตระเวนเก็บไว้
ฟืนไว้หรือไม่ก็รับซื้อไม้จากเพื่อนบ้านมาเผาถ่าน อ่า
เขาก็บอกว่าราคาก๊าซหุงต้มแพงขึ้น
จริงมันก็ส่งผลดีกับอาชีพเผาถ่านขายของเขานะ
เพราะมียอดสั่งซื้อเพิ่มขึ้นครับ
แต่ปริมาณการผลิตเท่าเดิม
ตอนนี้ก็ขอปรับราคาขึ้นหน่อยละกัน
จากถุงละสามสิบบาทเป็นถุงละสามสิบห้าบาท
จากเดิมเคยทำรายได้แค่ แปดพัน บาทต่อเดือน
โอ้โหตอนนี้เกือบเท่าตัวฮะคุณผู้ชมฮะ
เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อเดือนแล้วครับ

คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของราคาน้ำมันกันต่อเลยแล้วกันนะครับ
ราคาน้ำมันที่สูงขึ้นเนี่ยมันทำให้ผู้ประกอบการรถโดยสาร
เขาบอกว่าเขาจะลดเที่ยววิ่งลงนะฮะ
คราวนี้ ปัญหามันจะเกิดตามมาแหละ
เขาบอกว่าไปต่อไม่ไหวแล้วแบกภาระไม่ไหวแล้ว

นี่ไงที่ว่าแนะนำให้ประชาชนไปใช้ขนส่งสาธารณะ
พอมันเจอปัญหาแบบนี้อีก มันเป็นลูกโซ่เหรอครับ
นะฮะน้ำมันขึ้นทุกอย่างมันมันเป็นลูกโซ่หมด
นี่คือผู้ประกอบการขนส่งจังหวัดเชียงใหม่
ที่ให้บริการรถโดยสารประจำทางมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นู่นน่ะ

ให้บริการตั้งแต่จังหวัดภาคเหนือแล้วก็ภาคอื่นๆนะครับ
ล่าสุดนะครับเตรียมลดจำนวนรถวิ่งโดยสารลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์

สมมุติวิ่งอยู่สิบคันหยุดวิ่งแปด
เหลือสองคัน เหลือสองคันนะครับนายสมชายทองคำคูณ
หลังจากหนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปบริษัทจะเหลือรถโดยสาร
แล่นเพียงสามสิบคันในเส้นทางหลักที่ยังพอมีผู้โดยสารเท่านั้นด้วยนะ
เช่นเชียงใหม่เชียงรายเชียงใหม่พะเยาเชียงใหม่น่าน
แต่จะลดเที่ยววิ่งเหลือสองเที่ยว
ส่วนเส้นทางอื่นนะครับที่ไม่ทำรายได้นะครับ
จะหยุดให้บริการชั่วคราว ที่ผ่านมาบริษัทประสบปัญหามาตลอดตั้งแต่สถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วนะครับ มาจนถึงตอนนี้ราคาน้ำมันสูงขึ้นอีก จึงแบกรับภาระต่อไปไม่ไหว คาดว่าจะ
ประคองค่าใช้จ่ายได้อีกประมาณหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น
แต่ที่น่าเป็นห่วงคือพนักงานกว่าสามร้อยคนนี่สิ
และผู้โดยสารที่จำเป็นต้องใช้รถสาธารณะนี่สิ
ก็เรียกร้องให้รัฐบาลหาทางช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนด้วย